เคย คุณเคยดูอเวนเจอร์ไหม

ถ้าคนที่เขายังไม่ดูอย่าไปเล่าให้เขาฟัง

เพราะเขารอกันมานานกว่าจะได้ดูเรื่องนี้
เดี๋ยวไม่เกี่ยวอะไรกับข่าวแล้วเลย

คุณอยากดูใช่ไหมเนี่ย ไม่เกี่ยวเดี๋ยว

จากว่าเราจะไปเที่ยวแล้วจะไปดูหนังแล้วเนี่ยนะ

ดูอะไรที่มันใหญ่มาคือมากันหน่อย
อยู่กระบี่แล้วก็เลยไปสุราธานีนิดนึงก็แล้วกันนะ
ต้นไซดที่นี่เนี่ยใหญ่มาก
เพราะว่าเขาบอกว่าใหญ่ขนาดสิบสามคนโอบ

คุณเห็นไหมภาพจากมุมสูงยังใหญ่ขนาดนี้
โอ้โหมันแผ่กิ่งก้านสาขาออกมา
ค่ะแปลว่ามันจะต้องมีความสูงค่อนข้างมากเลยทีเดียว
เพราะว่าขนาดลำต้นเนี่ยยังกว้างขนาดสิบสามคนโอบเลยนะคะ
นี่คือต้นไซยักษ์ที่ตั้งอยู่ข้างสาราเรียนรู้
สพกอำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราธานี
ลักษณะของต้นไสเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ธรรมดานะคะ

เพราะว่ามันสูงยี่สิบห้าเมตรค่ะ
เมตรคุณลองวัดดูนะตึกยี่สิบกว่าชั้น
ใช่ไหมใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็อย่างที่บอก
คือกว้างสิบสามคนโอบมีกิ่งกั้นสาขาแผ่กว้างออกไปสี่สิบเมตรค่ะว่ากันว่ามีอายุเก่าแก่ยาวนานสามชั่วอายุคนเลยทีเดียวนะจ๊ะ

แต่ที่เก่าแก่แบบนี้แล้วมีผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกมาผูกเนี่ย
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อของชาวบ้านแถวนั้นนั่นแหละ
คุณจำรัฐหนูนุ่นชาวบ้านในพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับต้นไซยักษ์เนี่ย

บอกว่าตัวเองกับครอบครัวรวมถึงเพื่อนบ้านมักจะช่วยกันมาทำความสะอาด
ก็คือมาเก็บกวาดใบไม้ที่มันร่วงหล่นลงมาเนี่ยค่ะบริเวณใต้ต้นสาย
ทำแบบนี้เป็นประจำเลยเพราะเชื่อว่าภายในต้นไสจะต้องมีเจ้าพ่อเจ้าแม่ไซเนี่ย
สถิตอยู่หรือว่าอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาศัยอยู่ด้วย
จึงต้องดูแลเป็นประจำเขาบอกว่าต้นไม้ที่เป็นต้นไม้โบราณแบบนี้จะต้องมี
เขาเรียกอะไรลูกคเทวดาบ้างล่ะหรืออะไรแบบนี้นะคะ
ที่คอยปกปักรักษาชาวบ้านนะคะก็เลยดูแลเป็นอย่างดี
แล้วก็ชาวบ้านในหมู่บ้านก็มักจะนำทูบเทียนมากราบไหว้มาบูชาเป็นประจำแบบนี้
มีดอกไม้มาด้วยนะนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับต้นไซต้นนี้นะคะ
บอกว่าประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะในพื้นที่บ้านนาสารเนี่ยได้รับผลกระทบจากอุทกภัยใหญ่เลยนะ
พื้นที่นี้นะคะถูกน้ำหลากจนต้นไม้เล็กกวาดหายเรียบไปหมดเลย
คือน้ำกวาดต้นไม้เรียบเลยตายเกลี้ยงเลย
แต่ต้นไสต้นนี้ยังอยู่นะคะยังไม่ตายนะคะ
ตอนนั้นยังไม่ได้ใหญ่นะคุณคุณนึกออกไหม
ประมาณสามสิบปียังไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ
แต่กลับไม่ตายแล้วก็ยังยืนต้นอยู่โดยไม่ได้โดนกระแสน้ำพัดไปเลยนะคะ
ส่วนอายุของต้นไซดที่เขาคาดว่าน่าจะมีอายุยืนยาวสามชั่วอายุคนเนี่ย
เพราะว่าคือภรรยาของคุณพี่เขาเนี่ยอายุห้าสิบปี
เป็นคนในพื้นที่คือเกิดมาคุณพี่บอกเห็นแล้วต้นไสเนี่ย
เห็นต้นไซมาตั้งแต่เล็กและมีลำต้นที่แบบค่อนข้างใหญ่โตแล้วอะค่ะคุณ
เพราะว่าคนเก่าคนแก่ในพื้นที่เขาก็เล่าต่อกันมาว่า
ก็เกิดมาก็เห็นต้นไซนี้มาแล้วอะมาตั้งแต่เด็กๆตอนนี้ต้นไซก็โอ้โหสูงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่
แผ่กิ่งก้านสาขาไปแบบสี่สิบเมตรอะคุณ
คิดว่าเป็นหลายต้นรวมกันนะแต่มันคือต้นไซดต้นเดียวนะคะ
เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลด้วยนะคุณผู้ชมนะ
วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
โอ้โหแต่มันใหญ่จริงนะคะแบบโดดเด่นเป็นสง่ากว่าต้นไม้ที่อยู่แวดล้อมเลย

คุณชนะมันใหญ่ไงพอยัง มันใหญ่โอ้ยนี่มันบักแตงโม

ใหญ่มาเริ่มเทิมเลยนะ มันก็เกิดมาเป็นธรรมชาติ
บางคนบอกว่าตัดต้นไม้เดี๋ยวปลูกใหม่